ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าน้องริชชี่ถูกปลดฟ้าผ่าจากบทบาทในละครเรื่องแฝดที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดเธอออกมาเปิดใจแล้วนะคะว่าสาเหตุจริงที่ทำให้บทบาทมันเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเพราะว่าวิกอย่างเดียวเลยค่ะ
คือวิกเนี่ยมากดทับหนังศีรษะก็เลยทำให้น้องเป็นแผลกดทับเรื้อรังนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าขอบคุณมากกว่าที่ให้โอกาสเธอนะคะ
ส่วนพี่ม้าออนภาที่ไล่ด่าคนมาเม้นว่า
ถ้าเล่าเรื่องจริงเนี่ยริชชี่ต้องกลับดอยเลยนะ
เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
บ้านหนูอยู่บนดอยค่ะ หนูยังไงหนูก็ต้องกลับอยู่แล้ว
คิดว่ามันแรงกับหนูเกินไปไหม แรงไปไหม

ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจริงบ้านหนูมันน่าอยู่มากนะคะ
ไม่โกรธค่ะหนูเคยเจอพี่ม้าครั้งเดียวตอนสามแซ่บค่ะ
แล้วหนูก็ไม่ได้เจอเลยแล้วหนูคิดว่าหลายอย่างแบบ
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดแล้วพี่ม้าก็ไม่ได้รู้จักหนู
เป็นแผลกดทับค่ะดูเหมือนวิกอันแรกหนูจะเป็นคาดอย่างนี้ค่ะ
พี่พี่ไก่เหรอคะ คือหนูคิดว่าทุกคนรักหนูมากค่ะ
ถ้าแบบทำให้พี่ไก่แบบรู้สึกไม่ดีหนูก็ขอโทษด้วย
เอาจริงกับละครเรื่องล่าสุดเนี่ยเธอก็เล่นได้ค่อนข้างดีใน
หลายคนก็ชื่นชมนะคะแต่น่าเสียดายนะ
หมดสัญญาทั้งกับค่ายเดิมรวมไปถึงกับพี่เอสุภาชัยเองก็โบกมือลากันแล้วด้วยเนาะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยละครรอจอ on air อยู่แล้วสำหรับ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะ กำลังมาต่อคิวอยู่แล้วนะจ๊ะ จ้ะ ค่ะ